ที่โลตัสหลักสี่มันมีภาพที่แชร์ออกมาเป็นรถเข็น
แล้วมีข้าวของอยู่ในนั้นเต็มเลยแบบนี้ค่ะ
แต่ แต่ไม่มีคนเข็นไปที่จ่ายเงินเพราะมันเกิดอะไรล่ะ
ระบบมันล่มอันนี้ที่เขาทวิตกันนะ
แต่ทีนี้ล่าสุดค่ะวันนี้เลยธนาคารกรุงไทยออกมายืนยัน
ออกมาโต้เรื่องนี้นะบอกว่าระบบชิมช็อปใช้เนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นแอปถุงเงินหรือว่าแอปเป๋าตังค์

แต่ทางร้านค้าหรือทางห้างค้าปลีกเนี่ย

เออมันกลายมาเป็นกระแสแบบนี้นะคะ
เพราะว่าจากกรณีที่มันมีภาพนี้ค่ะ

ธนาคารกรุงไทยก็เลยขอยืนยันว่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยาที่ผ่านมา
ชิมช็อปใช้ทั้งแอปเป๋าตังค์แล้วก็ถุงเงิน

มันเกิดจากการบริหารจัดการของทางห้างเอง
แล้วก็ระบุด้วยนะคะบอกว่าตามเงื่อนไข
การลงทะเบียนร้านค้าถุงเงินหนึ่งร้านค้าขนาดใหญ่

ให้สามารถเข้าใช้งานพร้อมกันได้ ยี่สิบ จุดใน หนึ่ง จังหวัด

ที่ต้องการให้เงินกระจายไปสู่เศรษฐกิจฐานราก
ให้ร้านค้าชุมชนได้ประโยชน์สูงสุด
แล้วก็ให้สาขาจำนวนมากถึงยี่สิบสาขาได้ใช้
จะมีจุดรับชำระเงินแค่จุดเดียว
คุณผู้ชมนึกออกไหมเพราะเขามียี่สิบสาขาไง
แล้วแต่ละสาขามีหนึ่งจุดที่เป็นจุดชำระเงิน
ไม่พอต่อความต้องการของประชาชนในบางสาขา
จุดรับชำระเงินของตัวเองได้ดีกว่านี้
ทำยังไงบ้างล่ะลดจำนวนสาขาลง
ไปเพิ่มจุดรับชำระต่อหนึ่งสาขาให้มากขึ้น

เขาใช้แค่สามสาขาในกรุงเทพมหานคร
ซีใช้เจ็ดสาขาในจังหวัดสมุทรปราการ
ก็เลยทำให้มีจุดรับชำระเงินต่อสาขามันมากกว่าหนึ่งจุด
ก็เลยสามารถบริการลูกค้าได้ดีกว่า
อันนี้คือทางที่กรุงไทยมีการชี้แจงเรื่องนี้มานะคะ
แต่ว่าล่าสุดก็ยังไม่มีแถลงข่าวนะคะ
ระบุว่าอยู่ในระหว่างการตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่จะแจ้งให้ลูกค้าได้ทราบรายชื่อสาขา
ที่มีคนไปใช้บริการไม่มากนัก
เพื่อให้ลูกค้ากระจายแล้วไปใช้สาขานั้นเองนั้นแทนนะคะ
ทวิตก็โอ้เห็นใจพนักงานต้องมานั่งเก็บ
เอาของไปเข้าเชลล์เข็นรถกลับไปเก็บที่อีก
มันก็เป็นการเพิ่มภาระให้กับพนักงานอีก ใช่ครับ